อีกหนึ่งเรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆกันบ้าง
คนกดแชร์กดไลค์กดเลิฟกดว้าวกันเยอะนะคะ

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์มาชนท้าย
ปรากฏลงไปหารถจักรยานยนต์
คำแรกที่เขาพูดบอกว่าไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับ
ที่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถของตัวเขาเองค่ะ
ประโยคแรกลงมาพูดเลยไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับ
ซึ่งคลิปนี้ผู้โพสต์ก็ได้บอกว่า

คุณโดนมอเตอร์ไซค์ล้มมาชนใส่ท้ายรถคุณ

อยากจะให้สังคมไทยเป็นอย่างพี่คนนี้จริงๆนะคะ
ซึ่งยูไลคลิปเด็ดก็นำคลิปนี้ไปแชร์ต่อ
จนมียอดผู้เข้าชมสูงกว่า แปดแสน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ

ขณะที่ส่วนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้คนในสังคมไทยใจเย็น
แล้วก็มีน้ำใจเหมือนคนในคลิปนี้นะคะ
ชื่อว่านายยศธรโสพลพิษวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมง
กำลังขับรถจากแยกพญาไทมุ่งหน้าไปแยกราชเทวี
ซึ่งเป็นจังหวะที่รถติดไฟแดงพอดีนะคะ

แต่รถจักรยานยนต์ที่ตามมาเบรกไม่ทันค่ะ

ซึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตชื่นชมในความมีน้ำใจเนี่ย

ก็ควรลงมาดูอาการของผู้บาดเจ็บก่อนหน้านี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ชายผู้บาดเจ็บก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เนื่องจากจมูกแตกแล้วก็มีเลือดออกนะคะ